คุณผู้ชมคะตั้งใจฟังให้ดีนะคะ
หลังจากที่เกิดดราม่าคุณจ๊ะคุณตั๊กกะแตนจำได้ไหม

แล้วอยู่ดีคุณเอวิธิวัฒน์หรือว่าคุณเอมตามใจตุ๊ด
เพื่อนคุณจ๊ะเนี่ยโดนลากเอี่ยวเข้าไป
แล้วกลายเป็นว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตไปคุณผู้ชม
นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณเอ็มวิทยาวัฒ

คุณเอมมาเปิดกล้องหนังเรื่องใหม่นะคะชื่อพี่นาคสี่ค่ะ
พร้อมเปิดใจหมดเปลือกเรื่องดราม่าทั้งหมดค่ะ
เอมบอกว่าทุกวันนี้เอาจริงพี่

ตัวเองไปเกี่ยวพันธุ์ได้ยังไงกับเรื่องอย่างนี้นะคะ

แต่ทางพี่ตั๊กกะแตนโทรมาขอโทษแล้วส่วนตัวก็โอเคค่ะ
หากเจอกันซึ่งหน้าก็ไหว้ได้ปกติ
แต่ถ้าแบบว่าสมมุติเดินเฉียดกันแล้วพี่เข้าอยู่ในห้อง
ไม่จำเป็นต้องไปเคาะประตูแล้วก็เรียกมาพี่หนูขอสวัสดี
อย่าแดาเยอะนะคะมันเจ็บใจ
แล้วคำพูดไหนที่ไม่โอเคก็อาจจะต้องดำเนินการทางคดีค่ะ
แล้วที่หลายคนแซวว่าเอ็มฮอตนางตอบว่า

ปิตอลเลยค่ะพี่ เออ โรง พยาบาล ไปโรงพยาบาล
แต่ถ้าหมายถึงว่าก็เดินมาอ้าวพี่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เดี๋ยวค่ะ
เจอผู้ใหญ่ต้องไหว้อยู่แล้วค่ะเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมีห้ามแตะหรือมีห้ามติอะไรเราเขาห้ามพูดว่าฟอ
ต้องพูดว่า เออแต่ว่าเดี๋ยวรับ ไม่ทำค่ะ ก็เดี๋ยวว่ากัน
อย่าใช้คำว่าฮอตธรรมดาใช้คำว่า hospital แล้วกันค่ะ
ดูฮอสปิตอลคือเปิดหนังทีไรมีดราม่าให้มาสัมภาษณ์ทุกทีค่ะคุณผู้ชมส่วนประเด็นร้อนอีกหนึ่งเรื่องที่คุณเอมเขาเล่าใน
รายการตัวเองว่าไปเจอนักร้องอักษรย่อบอใบไม้ ไล่ลงจากเวทีเขาบอกแบบนี้นะคะ

เขาจ้างมาเต็มชั่วโมงครึ่งมาร้องแค่นี้

งงเหมือนกันพี่งงอีกแล้วชีวิตมีแต่ความงง
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นใครนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะแม่บัวผันทางโศกของเรา

สนิทเราเนี่ยแหละค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์

แต่ทั้งหมดอาจจะเป็นความคาดเคลื่อนในการสื่อสารเรื่องงานโชว์ค่ะ
แม่ว่าทางงานเลสนะคะคือคิวแม่จริงทุ่มนึง
แต่สามทุ่มครึ่งแม่ยังเห็นเอ็มเต้นอยู่เลย

ก็เลยขอเพราะว่าเออขึ้นต้องขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้
สรุปนะคะก็น่าจะเป็นการสื่อสารผิดพลาด
ใจเย็นนะคะไม่ต้องงงกันช่วงนี้
นั่นแหละบางทีการแสดงมันแบบการแส

อาจจะมีข้อที่แบบว่าเวลามันเลยมัน
แล้วศิลปินเหล่านี้
เขาจะต้องมีแบบว่าเวลาที่เป๊ะเพราะหนึ่งวันเขาไม่ได้รับ
แค่งานเดียวไงอย่าลืมนะพอเวลามันเลท

เรื่องเคลียร์คิวนี่สำคัญมากเลยนะ